มาดูเหตุการณ์นี้ต่อค่ะคุณผู้ชมผู้ชายคนนี้ไม่รู้เป็นใครมาจากไหน
ชื่อเสียงเรียงนามฉันก็ไม่ทราบนะคะแต่ที่แน่พฤติกรรมของเขาคือ
กระโดดไปบนหลังคารถที่จอดอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดเลย
มีคนถ่ายคลิปไว้ได้คลิปนี้เชิญค่ะ
เฮ้ยนั่นไงเงามาแล้วอุ้ยจริงด้วยนั่นไง
นั่นไงชัดเจนแจ๋วแหวว เหมือนคนขายของเลย กระเป๋าแดง
มีเอี้ยมสีแดงค่ะ เออเขาปีนรถพยาบาลด้วยแฮม
ปีนลงมาจากบนหลังรถพยาบาล เป็นคลิปจากกล้องวงจรปิดนะคะ
คลิปจากกล้องวงจรปิดคุณผู้ชมเห็นชัดนะว่าผู้ชายคนนี้
เสื้อสีน้ำเงินค่ะแล้วก็กางเกงขาสั้นสีดำนะคะ
สะพายกระเป๋าสีแดงสวมรองเท้าแตะท่าทางเนี่ย
เอาเท่าที่รายงานข่าวรายงานมาจากพื้นที่นะคะ
บอกว่าท่าทางลักษณะเหมือนคนเมาค่ะเหมือนหนีอะไรมาก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ
กระโดดลงมาจากรถพยาบาลเมื่อสักครู่มุมจอซ้ายแล้วก็วิ่งขึ้นไป
เหยียบหลังคารถเก๋งรถกระบะของเจ้าหน้าที่แล้วก็ของญาติผู้ป่วย
ที่จอดอยู่ในโรงพยาบาลเมืองเลยรามจังหวัดเลยค่ะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นคือช่วงดึกเมื่อวานนี้
จากนั้นผู้ชายคนนี้ไปไหนต่อนะคะก็วิ่งหนีไปที่หน้าโรงพยาบาล
แล้วก็วิ่งข้ามถนนหายวับไปกับความมืดนะคะ
คือหลายคนบอกว่าทำอะไรไม่ถูกเลยอะเออแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่า
พฤติกรรมแบบนี้ของผู้ชายคนนี้ทำไปเพื่ออะไรไม่มีใครรู้นะคะ
แต่ก็ทำให้คุณหมอพยาบาลเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาล
คนที่มาติดต่อโรงพยาบาลญาติผู้ป่วยสิ่งที่เขากลัวแล้วก็เขาคิดเหมือนกันคือ
หวาดกลัวภาวะเอ๊ะว่าเขาทำแบบนี้ทำไมนะคะ
เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลก็เลยอยากให้ตำรวจสภเมืองเลย
เร่งติดตามจับกลุ่มชายนิรนามคนนี้ด้วยนะคะ
เพราะเกรงว่าเดี๋ยวอาจจะมาก่อเหตุแบบนี้อีกหรือเปล่า
มันคือความเสียหายนะคะเดี๋ยวต้องไปสำรวจด้วยว่า
กระโดดเห็นไหมเนี่ยกระโดดขึ้นไปเนี่ยหลังคาบุบหรือเปล่านะ